รู้ก่อนร้อนหนาวสนับสนุนโดย ปวดหัวเป็นไข้
ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม
คำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา แม่ โอ้ยถืออกถือใจแฮงป้าดีเว้ยโอ้ยโตบักใหญ่หนึ่ง

ไม่มีหนอนชัยนะไม่เน่าไม่ใช่
แห้งที่ว่านี่คือแห้งไม่ได้แพงใช่ไหม

ไม่แพงไม่แพงแห้งแล้วก็ไม่แพง
มันแห้งเพราะแดดดีเหรอฮะ แดดดีแดดดีพอแดดดี
แล้วตักปรุงตักปลาพวกนี้สบายขายได้ราคาดี

คนเรามันก็ต้องมีหลายอาชีพมีขึ้นมีลงว่ากันไป
ขอส่งตัวเอาไปทอดกินกับข้าวตอนเช้าหน่อย เออ ครับ ได้เดี๋ยวจัดให้พิเศษเลย ราคาพิเศษ ดีค่ะ เอาคุณผู้ชมต้องเตือนกันหน่อยนะคะ
ในช่วงเช้านี้ค่ะ สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รู้ก่อนร้อนหนาวเช้านี้กับดิฉันสุภานีค่ะแน่นอนนะคะว่าอากาศร้อนๆแบบนี้เนี่ย
อาจจะทำให้หลายคนหงุดหงิดหรือว่าไม่พอใจ
แต่ว่าแดดดีแบบนี้ก็ส่งผลดีต่อหลายอาชีพเช่นเดียวกัน
แม้ว่าปีนี้อากาศจะร้อนขึ้นอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสก็ตามนะคะ
เรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่าอาชีพไหนจะถูกอกถูกใจ
อาชีพเหล่านี้ล่ะค่ะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรจะไปขุดรากบัวขุดมันแหมช่วงนี้ดีเลย
หาแมลงจับสัตว์ป่าไข่มดแดงหรือว่าพวกสัตว์น้ำที่อยู่ตามหนองน้ำที่น้ำเนี่ยมันลดระดับลง
ปลูกพืชใช้น้ำน้อยอย่างถั่วเขียว
อาชีพที่เรียกได้ว่าทำอาชีพได้ดีนะคะก็คืออย่างเช่นอาชีพที่ต้องอาศัยแดดอย่างซักอบรีดแบบนี้ค่ะ
แดดธรรมชาติก็ทำให้ผ้านั้นสะอาดด้วย
หรือว่าคาแคร์แบบนี้ล้างเสร็จแล้วก็สามารถขับรถได้ไม่ต้องไปกังวลว่าฝนจะตกลงมาอีกนะคะ
หรืออย่างอาชีพที่ดิฉันทำวันนี้แปรรูปอาหารต่างๆตากปลาหมึกปลาเค็มกุ้งแห้งเนื้อแดดเดียวก็สามารถทำได้หมด
หรือว่าปลูกพืชตระกูลแตงแตงโมแตงไทยกินให้ฉ่ำใจกันไปเลยค่ะ
หรือว่าคุณจะขายไอศครีมดับร้อนขายน้ำแข็งขายน้ำหาบเร่
หรือขุดบ่อบาดานก็ถือว่าเป็นอาชีพที่จะได้ประโยชน์
แดดในช่วงของหน้าร้อนนี้เลยเช่นเดียวกันนะคะ
คราวนี้ค่ะคุณผู้ชมเรามาดูกันหน่อยดีกว่า
ปัจจัยอะไรนะคะที่ส่งผลทำให้อากาศบ้านเราในช่วงนี้ร้อนซะเหลือเกินนะคะ
คุณผู้ชมมาดูจากแผนที่กราฟิกและแผนที่อากาศนะคะที่ปรากฏด้านนี้
นิยามค่ำคืนนะคะก็จะมองเห็นแสงไฟที่อยู่ในเมืองกรุง
แต่ว่าถ้าเป็นช่วงเวลากลางวันนี่ค่ะท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสดีมากเลยนะคะ

แต่ว่าปัจจัยอีกหนึ่งสำคัญนะคะก็คือเรื่องของความกดอากาศต่ำ
ก็ยังคงปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน
รวมทั้งยังมีลมใต้นะคะและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดขึ้นสู่ภาคเหนือค่ะ
ทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะก็จะมีฝนฟ้าขนองบางแห่งบางพื้นที่
ส่วนอุณหภูมิความร้อนช่วงเวลาสายหน่อยนะคะ
อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณสามสิบสี่องศาเซลเซียสในกรุงเทพมหานครนะคะ
แต่ว่านี่คือแผนที่อุณหภูมิความร้อนในช่วงบ่ายสอง
จะเห็นว่าพุ่งสูงขึ้นไปถึงบางที่ สามสิบหก หรือ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสในจังหวัดอุดรธานี
แบบนี้ก็ต้องระมัดระวังกันหน่อย
เพราะฉะนั้นเรามาเจาะลึกกันดีกว่านะคะว่าอุณหภูมิรายภาคในวันนี้
แต่ละจังหวัดจะเจอกับสภาพอากาศอะไรกันบ้างนะคะ
ตรวจสอบกันที่ภาคเหนือก่อนเลยนะคะกลางวันอากาศร้อนค่ะ
อุณหภูมิสูงสุดนะคะพุ่งไปที่ สามสิบเก้า องศาเซลเซียส
ส่วนภาคอีสานนั้นนะคะกลางวันก็ยังคงอากาศร้อนจัดอยู่ค่ะ
อุณหภูมิสูงสุดสามสิบแปดองศาเซลเซียส
พ่อแม่พี่น้องชาวเลยชายภูมินครราชศรีมาต้องระวังกัน
ส่วนภาคกลางอยู่กลางนะคะ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส
มีฝนเล็กน้อยในบางแห่ง
ภาคตะวันออกนะคะอากาศร้อนค่ะ
คลื่นสูงหนึ่งเมตรนะคะยังสามารถออกเดินเรือได้
อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะคะอุณหภูมิสามสิบเจ็ดองศาเซลเซียส
มีเมฆบางส่วนฝนเล็กน้อยถือว่าอากาศดีค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้นนะคะก็ไม่แตกต่างกันมาก
แต่ว่าต้องระวังกันหน่อยในพื้นที่ระนองพังงาภูเก็ต
อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะ
ปิดท้ายกันเลยที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
มีเมฆบางส่วนนะคะอากาศร้อนตอนกลางวัน
อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ
นี่ถือว่าเป็นสภาพอากาศโดยรวมของวันนี้นะคะ
คุณผู้ชมยังไงก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย
และตอนนี้ก็ถือว่าได้เวลาที่ฉันต้องไปพลิกปลากันต่อแล้วเพราะ
ลูกค้ามารอแล้วแล้วเดี๋ยวพบกันนะคะ